คุณผู้ชมคะวันนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีเหตุปล้นทรัพย์อุกอาจเกิดขึ้น
คือคนร้ายเนี่ยใช้วิธีในการสับคัทเอาท์ห้องแถวเพื่อให้ไฟดับ
แล้วบุกเข้าไปปล้นทรัพย์ไปปาดคอคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีคนหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ขโมยมือถือเงินสดห้าพันบาทหลบหนีไป
ตำรวจตรวจสอบประวัติเบื้องต้นเนี่ยประวัติโชคโชนมากนะคะ
ทั้งลักทรัพย์แล้วก็เสพยาด้วยค่ะ โดยร้อยตำรวจเอกชวโรจน์ทองรอด
ร้อยเวรสพนปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ได้รับแจ้งเหตุมานะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นห้องเช่าในพื้นที่ชุมชนเขาโรงครัวในตำบลนครสวรรค์ออกค่ะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายโสพลประเสริฐเวทมนต์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
เขาโดนคนร้ายใช้อาวุธมีดปาดคอแล้วก็จ้วงแทงอีกหลายสิบแผลค่ะ
นายโสพลบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ส่งตัวไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แล้วค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นมีคราบเลือดที่พื้นห้องหลายแห่ง
มีมีดปอกผลไม้ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตกอยู่ด้วยหนึ่งเล่ม มีคนมีโทรศัพท์มือถือนายโสพลหายไปหนึ่งเครื่อง
แล้วก็กระเป๋าที่มีเงินสดอีกห้าพันบาทนะคะ สอบปากคำเบื้องต้นเจ้าหน้าที่รู้ตัวคนร้ายแล้วก็คือ
นายทิศทิไกรเข็มกลัดหรือนายติ๊ดอายุสามสิบเอ็ดปี ประวัติก็เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่สภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยแหละค่ะ
ถามนางกัญญากรปัญญามีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับนายโสพลนะคะก็บอกว่า
คนร้ายคือนายทิศิไกรนี่แหละเป็นหลานเจ้าของคณะลิเกเจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุ
คือนายทิติไกรเนี่ยเมื่อก่อนเป็นนักแสดงลิเกตัวโจ๊กแต่พฤติกรรมก็คือชอบเสพยาเสพติดแล้วก็ก่อเหตุลักเล็กขโมยน้องไปซื้อยาเสพติดอยู่เรื่อย
จนกระทั่งห้าเดือนที่แล้วค่ะไปขโมยทองสิบหกบาทของเจ้าของคณะลิเกซึ่งก็มีศักดิ์เป็นปู่ของตัวเองนั่นแหละ
เลยแจ้งตำรวจมาจับนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวออกมานายธิติไกรก็กลับมาเร่ร่อนอยู่ในละแวกบ้านแล้วก็มาเกาะเหตุแบบนี้อีกค่ะ
เบื้องต้นอย่างที่บอกไปนายทิติไกรเนี่ยยกคัทเอาท์ดับกระแสไฟฟ้าห้องแถวทุกห้องแล้วก็เข้าไปก่อเหตุปล้นทรัพย์ทำร้ายนายโสพลนะคะ
แล้วนายทิติไกรมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ตัวเองด้วยค่ะ ไปเช็คอินอยู่ที่สะพานเดชาทำท่าเหมือนจะฆ่าตัวตายค่ะเขียนข้อความบอกว่าสิ้นสุดอวสานสักทีชีวิตขอโทษแม่ขอโทษพ่อที่ทำดีไม่ได้เลวเกินคนและที่สุดคือความตายอยู่ทำไมอายที่ยืนในสังคม ครับ
แต่ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวนายทิติไกรได้แล้วนะคะ ใช่ค่ะ จับได้แล้วนะฮะ โอ้โหแต่ไปปาดคอคุณตาเลยนะ นี่ฮะภาพที่จับได้เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูการขยายผลต่อไปนะครับจ้วงแทงอีกหลายสิบแผลด้วย อืม ค่ะ